คุณผู้ชมฮะมาดูเรื่องนี้กันหน่อย

ถ้าแหวนเพชรของคุณเนี่ยหล่นลงไปในน้ำในคลองเนี่ย

คุณใจก็หายลงไปอยู่ก้นแม่น้ำก้นคลองแล้ว

เพราะราคาเพชรราคาแหวนสามแสน

คุณแหวนเพชรสามแสน

เจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิธรรมรัศมีมณีรัฐได้รับแจ้งขอความช่วยเหลือ
จากคุณปุญญาวิวัฒน์อายุห้าสิบสี่ปี

มันตกลงไปในบ่อน้ำบริเวณร้านคาเฟ่ไบท์ปาร์ค
ตำบลเสม็ดอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีนะฮะ
กู้ภัยก็พยายามลงไปงมหา

แต่ก่อนหน้านั้นนะกู้ภัยโอ้โห
ปฏิบัติภารกิจก็ยากลำบาก

เนี่ยงมแหวนเพชรในบ่อน้ำ เออนะฮะ

พบแหวนเพชรเนี่ยมันซุกโครนลึกฮะ

เจ้าของแหวนเปิดเผยว่าได้ซื้อแหวนวงนี้

โอ้สวยจังเลยเอาเธอเอาคืนไป
บุ๊บ ลงน้ำ

ไม่น่าเชื่อว่าจะเจอได้นะครับ

เสียใจนะอุตส่าห์เก็บเงินเก็บทองในการซื้อนะฮะ
ส่วนตัวกู้ภัยเองพี่อำพลแตงใบอ่อนบอกว่า

ดำลงไปมองแทบไม่เห็นแหวนเลย

คือมันแบบเออแข็งๆอยู่เอ๊ะมันใช่หรือเปล่านะ

มันจะมีพวกเศษกิ่งไม้เศษอะไรอีกที่มันอยู่ตรงโคนตรงเล
ดำน้ำใส่แว่นดำน้ำลงไปแล้วมันเปล่งประกายขึ้นมา
ไม่ใช่ต้องค่อยควานจนเจอคุณ
นี่แหละฮะงมเข็มในมหาสมุทรเหมือนกันนะ
ก็ฝากเตือนทุกคนเลย
ต้องระมัดระวังของมีค่าในการตกหล่น
ท้องร่องอะไรแบบนี้ตกลงร่องไม้ด้วยนะ